ไปเริ่มที่เรื่องของการพบระเบิดกันก่อน
หลังจากที่มีการไปพบระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ใต้รางรถไฟของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาล่าสุดก็สามารถย้ายออกมาได้แล้วนะครับ
เก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าไปตรวจสอบ
ลูกระเบิดขนาดใหญ่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ที่คนงานบริษัทรับเหมา ของโครงการการก่อสร้างรถไฟรางคู่หัวหินประจวบเนี่ย
ไปขุดพบบริเวณใต้สะพานเหล็กของรถไฟ
ระหว่างสถานีเขาเต่าวังพงนะครับ
ห่างจากสถานีรถไฟวังพงของอำเภอปรานบุรีไปทางทิศเหนือสักประมาณหนึ่งกิโล

หลังจากพบระเบิดนะครับก็มีการสั่งทุกอย่างหยุดเลยครับ
หยุดการเดินรถขบวนรถด่วนกรุงเทพสุราธานีและรถธรรมดาสายธนบุรีหลังสวน
ที่จะผ่านจุดนี้แล้วก็ให้จอดอยู่ที่สถานีหัวหินก่อนจนกว่าจะเก็บกู้ระเบิดแล้วเสร็จนะครับ
เวลาต่อมาเนี่ยนายกิติพงศ์สุภากุลนะฮะเป็นนายอำเภอปรานบุรีครับ
ฐานะเป็นพบเหตุการณ์ก็วางแผนเลยจะเคลื่อนย้ายลูกระเบิดลูกนี้อย่างไร
ซึ่งเป็นระเบิดที่ทิ้งจากอากาศยานนะครับ
เครื่องบินลบสมัยก่อนนี่แหละประมาณสัก หนึ่งพัน ปอนด์ได้น้ำหนักนะครับ
หรือหนักกว่าสี่ร้อยกิโลกรัม
ต้องการเคลื่อนย้ายออกจากใต้รางรถไฟอันนี้นะครับคุณผู้ชม
คือไม่อยากคิดสภาพนะถ้ามันเป็นระเบิดตอนที่รถไฟมาพอดีใช่ค่ะ

แรกไปสำรวจพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะมีความปลอดภัยสูงสุด
โดยที่ต้องไม่มีบ้านเรือนของประชาชนรัศมีสองกิโลเพื่อขุดหลุมลึกไม่น้อยกว่าสี่เมตร
เพื่อเตรียมไว้สำหรับการเก็บรักษาระเบิดเป็นการชั่วคราวก่อน
ก่อนจะมีการทำลายทิ้งต่อไป
โดยใช้พื้นที่ลกรางที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสนามบินเก่า
อยู่ที่บริเวณหมู่หนึ่งบ้านเบนจภาษตำบลวังพงศ์อำเภอปรานบุรีเป็นจุดเก็บรักษาก่อนนะครับ
และชุดที่สองเป็นทีมเคลื่อนย้ายต้องนำรถเครนไปยกระเบิดขึ้นไปใส่รถบรรทุกสิบล้อ
โดยมีสายรัดหัวรัดท้ายไม่ให้มันขยับได้
แล้วก็ใส่ทรายมารองในรถเพื่อพยุงระเบิดเอาไว้
นำไปจุดที่จัดเตรียมเอาไว้ทั้งสองทีมต้องทำงานแข่งกับเวลา
จากเป็นช่วงค่ำการเคลื่อนย้ายช่วงกลางคืนมันทำให้ล่าช้าลำบากเพราะมันมืด
ทางนี้ยังพบว่าการดำเนินการเคลื่อนย้ายสามารถทำได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการเปิดเดินรถไฟต่อไปนะแล้วก็จะมีการทำลายเรื่องของระเบิดต่อไปด้วย
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะหนักสี่ร้อยกิโลนะครับ